เธอโอนตังค์ให้เราหน่อยสิแปดร้อยบาท
เออทำไมอะเงินแปดร้อยโดนใบสั่งอะโดนใบสั่งไม่สวมหมวกกันน็อกสามร้อย
แล้วก็โดนเรื่องค่าปรับประจำวันอีกอะห้าร้อย
รวมแล้วเนี่ยแปดร้อยบาทเธอโอนมาให้หน่อยได้ไหมโดนใบสั่งตำรวจจริงเลย
แล้วก็ส่งรูปใบสั่งถ่ายภาพส่งให้แฟนสาวดู
แฟนสาวก็โอนให้หรอกนะแปดร้อยแต่แฟนอะส่งไปให้เพื่อนดูอีกทีนึง
เพื่อนบอกแก ฉันว่าเนี่ยไม่ใช่ใบสั่งจริงนะ
คุณปรากฏเขาทำใบสั่งเอง ให้แฟนโอนเงินให้แปดร้อย เพื่อหลอกแฟนตัวเองเหรอนะ
เป็นไงอะเรื่องถึงตำรวจอะสิเออ ทำไมไม่ขอกันดีอะ
เจ็บจริงเลย สงสัยแฟนดุมากไม่ให้เงินหรือยังไงเอาไปฟังเขาเล่ากันหน่อยว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะ
ที่ห้องสืบสวนสพเมืองหนองคายค่ะพันตำรวจเอกเกษมมุทาพรผู้กำกับสพเมืองหนองคาย
สอบปากคำนายสถาปกรณ์โคตรเพชรทหารเกณฑ์ใกล้จะปลดประจำการอยู่แล้วเชียวค่ะ
คือสืบเนื่องมาจากมันมีภาพใบสั่งที่ไม่ถูกต้องเผยแพร่ออกไปในโซเชียล
ลักษณะใบสั่งคือเขียนเองค่ะระบุชื่อผู้กระทำผิดคือนายสถาปกรณ์โคตรเพชร
ข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่ค่าปรับ สามร้อย บาท รถจักรยานยนต์ขาดต่อภาษีพรบขาดหนึ่งเดือนสิบเจ็ดวันค่าปรับ ห้าร้อย บาท โอ้ย
อย่างนี้มันก็สมควรจะปลอมอะนะมันจะมียังไงอย่างนี้ไหม

แล้วมีชื่อร้อยเวรประจำวันด้วยนะ ร้อยตำรวจเอกเอกภพมีเพียรลงชื่อผู้ออกใบสั่งดาบตำรวจพรใสสำนึกตำรวจสภเมืองหนองคาย
มีมาหมดเลยแต่แม้ขีดดัดขีดลายมือเต็มเลยค่ะ
เอ้าถามสิว่าคุณทำทำไมเนี่ยทำทำไม

ทำให้เขารู้ว่าปลอมทำทำไม
เขาก็ยอมรับบอกว่าตั้งใจจะหลอกแฟน
ตั้งใจจะแกล้งแฟนสาวเพราะว่าชอบทะเลาะกันเรื่องขับขี่รถเป็นประจำ
แฟนชอบบ่นไงว่าเนี่ยเธอไม่ชอบสวมหมวกนิรภัยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์
ก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกันเรื่องนี้อีก
ก็เลยแกล้งโหลดแอปพลิเคชันมาใส่โลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

หวังให้แฟนโอนเงินมาแปดร้อยบาทเป็นค่าปรับจราจร

พอเขียนเสร็จก็เลยส่งไลน์ไปให้แฟนดูพูดคุยกันผ่านไลน์
ลักษณะสร้างเรื่องบ่นด่าตำรวจให้แฟนสาวฟัง
แฟนสาวเชื่อโอนเงินมาให้แปดร้อยบาท

ดันเพื่อนมีแฟนเป็นอายการ

ก็เลยไปถามอายการพอตรวจสอบกันไป
บานปลายยิ่งใหญ่จนต้องมานั่งอยู่ห้องสอบสวนเนี่ยค่ะ
บอกอยากจะขอโทษจริงครับคุณตำรวจครับ
ผมมาคึกขนองทำไปโดยไม่คิดให้รอบครอบ
ทำให้คุณตำรวจเสื่อมเสีย

ด่านี่แหละครับ ต่างๆนานานี่นะครับ แล้วมันก็รวมด้วยว่าผม ชอบออกไปนั่นออกไปนี่เดี๋ยว ตำรวจก็จับอะไรเด้อเดี๋ยวใส่ไม่ใส่หมวกกันน็อกอะไรมันก็ด่าไป ด่า ทำไม
เดี๋ยวผมคิดแกล้งมันนั่นแหละครับ

คือแฟนผู้ชายเนี่ยจะแกล้งแฟนผู้หญิง
แต่แฟนผู้หญิงคิดว่าเฮ้ยแฟนผู้ชายโดนตำรวจหลอกหรือเปล่า

ถูกค่ะเพราะคุณผู้ชมโดนข้อหานักนะคะ
อันแรกเลยโดนข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์

แต่อีกอันที่โดนเนี่ยปลอมแปลงเอกสารราชการนะคะ
เพราะว่าใบสั่งก็คือเอกสารราชการนั่นแหละ
มีตราสำนักงานตำรวจแห่งชาติก๊อฟมาแปะแบบนั้นน่ะ

อย่าไปเล่นอะไรพิเรนพิเรนแบบนี้คุณคือ

โลกโซเชียลเนี่ยเราไม่รู้มันหลุดไปไหนกันบ้าง